มีคลิปคลิปหนึ่งบอกคุณผู้ชมแบบนี้เป็นคลิปที่ผู้คน
คุณผู้ชมทุกคนต้องดูไม่ใช่ควรดูนะคะดู
คลิปนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ขอบคุณ
ผู้ชายคนนี้ด้วยที่ตัดสินใจโพสต์คลิปนี้แล้วเล่า
เรื่องราวทั้งหมดให้เราฟังเขาบอกว่าเขาเกือบจะฆ่าเมียตัวเอง
เพราะความประมาทแท้หลังเกิดเหตุสุภาษิตสองสุภาษิตสองสำนวน
ที่เขาคิดได้ในหัวคือวัวหายล้อมคอกกับไม่เห็นโรงศพไม่หลั่งน้ำตา
เกิดอะไรขึ้นดูเถอะนะคะคลิปนี้มันใกล้ตัวเราจริงค่ะ
เจ็บเหรอ เจ็บตรงไหนครับ โอ้ my god.
มัวแต่ดูที่มือถือใช่ไหม ไม่ใช่จับลูก

พี่เบิร์ตคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นเดาก่อน
คือทำไมรถมันเลื่อนเข้าไปแบบนั้นเมียก็ยังเปิดประตูไม่เสร็จเลย

เขาถึงบอกว่าเกือบฆ่าเมียตัวเองแล้วเพราะความประมาท

เขาแชร์เป็นสาธารณะเลยแปลว่าเขาตั้งใจ
อยากจะเปิดเผยเรื่องราวที่เกิดขึ้นเห็นไหมคะรูปโลกน่ะ

ขอบคุณคุณนพัฒน์นะคะเจ้าของโพสต์ที่นำเรื่องราวมาโพสต์ค่ะ
เขาบอกว่าเกือบฆ่าเมียตัวเองและคงไม่ให้อภัยตัวเองไปตลอดชีวิต
ผมคิดอยู่นานว่าจะลงคลิปนี้ดีไหม
แต่ตัดสินใจลงเพื่อเตือนตัวเองและเป็นอุทาหรณ์ให้กับเพื่อน
ขอบคุณคุณมากด้วยนะคะขอบคุณจริงนะคะ
ผมประมาทเองเขาเล่าต่อบอกว่าผมประมาทเองและความประมาทของผม
ผมเกือบเสียแฟนไป ผมคงขับรถชนแฟนตัวเอง
ถ้าไม่มีประตูมากั้นไว้หรือถ้าแฟนผมไม่ได้ถอยหลัง
ประตูคงทับแฟนผมไปแล้วเห็นไหมจังหวะที่แฟนเขาถอยหลัง
น้ำหนักของประตูผมไม่สามารถที่จะยกได้เพียงคนเดียว
ผมชะล่าใจฟังประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะ
ผมชะล่าใจเพราะด้วยระบบความสะดวกสบายของรถที่มีมาให้
รถใหม่เดี๋ยวนี้เป็นระบบนี้หมดแล้วนะคะ
เป็นระบบที่คือเหมือนตัดอะเวลาจอดเนี่ยคือรถมันจะตัดเองนึกออกไหมคะตัดระบบเอง
เขาเพิ่งพารบเนี่ยกลายเป็นว่าเขาเนี่ยคือหันหลังจะไปจับลูกที่คาซีส
แต่เท้าเขาเนี่ยไปเหยียบคันเร่งพอจังหวะที่รถเลื่อนยิ่งตกใจเขานี่ยิ่งเหยียบคันเร่งเข้าไปอีก
ว่ารถไปชนนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเอาเรื่องราวเนี่ยมาโพสต์ไว้นะ
เห็นไหมเขาบอกว่าต่อไปนี้จะเลิกใช้โทรศัพท์ขณะขับรถ

นะคะ นำมาเตือนนะ
ระบบนี้ถ้าสมมุติว่าเราใช้เนี่ยแล้วถ้าเกิดจอดนิ่ง

เราจอดรถแล้วหรือเข้าเกียร์พีแล้ว
ซึ่งบางทีมันจะเผลอเลยแล้วมันก็ยังถอยต่อไง

แล้วก็ชอบไปเปิดประตูบ้านให้สามีนะคะ